การปลูกเรือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมและเป็นที่รวมของสัญลักษณ์ความหมายต่างๆ
การปลูกเรือนไทยแต่โบราณนั้นแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางด้านจิตใจระหว่างช่างไม้กับเรือนที่สร้างขึ้น
รวมถึงเจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยก็มีความผูกพันกัน
จะเห็นได้จากช่างไม้จะนำเอาวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านทั้งสามีภรรยาไปคำนวณ
แล้วนำผลลัพธ์ไปคูณหารกับขนาดของขื่อหลังคาเพื่อเป็นตัวกำหนดความสูงและความกว้างของเรือน
ทำให้เห็นว่าบ้านเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเจ้าบ้านเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน